มา ที่ขวาเอามากับน้ำของมันเขามือหนึ่งพอดี ตาย ลอยมากับน้ำเลย

ไปแล้วไปแล้วไปเออ พอพอ.